มาฟังเพลงดีกว่านี่เลยค่ะ

สองเราเมื่อสายั

คุณอาสัญญาพรณรายนั่นเองค่ะ

คือจะบอกว่านะคะหากย้อนกลับไปวันนั้นถึงวันนี้ค่ะ
คุณอาสัญญาเนี่ยอยู่ในวงการเพลงลูกทุ่งมาเกือบหกสิบปีแล้วนะคะ

ปัจจุบันก็ยังมีผลงานให้แฟนได้ติดตามอยู่ตลอดค่ะ
ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐของเราไปเจอคุณอามาค่ะ
คุณอาก็เล่าให้ฟังนะคะว่าเรื่องงานจ้างตอนนี้
ก็ยังพอมีเจ้าภาพติดต่อมาอยู่เรื่อยค่ะ
แถมตอนนี้นะคะทางคณะสัญญาพรนาราย
ก็กำลังเตรียมสร้างศิลปินมาประดับวงการใหม่
เพื่อสืบสารตำนานของบทเพลงลูกทุ่งให้สืบต่อไปค่ะ
ก็เลยถามคุณอาคุณอาแล้วคิดเรื่องแพลนเกษียณหรือเปล่าค่ะ

ก็จะขอร้องเพลงไปจนกว่าเสียงร้องของตัวเองเนี่ยจะไม่มีเลย
พร้อมกับสัญญากับแฟนเพลงเลยนะคะว่าจะผลิตผลงานออกมาเรื่อย
สมกับที่แฟนเพลงได้ตั้งตารอคอย
เอาเป็นว่าไปฟังเสียงคุณอากันหน่อยค่ะ
ใช่ครับแน่นอนครับอันนี้เราอยากจะให้เด็กรุ่นหลัง
ได้สืบสารตำนานบทเพลงลูกทุ่งให้มากที่สุด
ให้เขาไม่ลืมคำว่าลูกทุ่งแท้นะครับลูกทุ่งเป็นลูกทุ่งแท้
แล้วก็มองเห็นภาพบรรยากาศของท้องไร่ท้องนาอะไรอย่างนี้
เป็นภาพที่เราเห็นกันจริงมีสองท่านจ้ะ
แต่เราไม่สามารถจะพูดได้คือเราสามารถจะ
คือน้องของเรามีความสามารถทุกคน
แต่เราจะคัดสรรคนที่เขามีความรู้สึกว่า

บางคนก็รักบางคนก็ไม่รักมันก็มีธรรมดานะฮะของพวกนี้

ตราบใดอายังมีเสียงร้องอยู่อาคงเกษียณยาก
เพราะว่าแฟนเพลงยังรักยังให้ความเมตตา

เราก็จะสร้างผลงานของตัวเองขึ้นมาอยู่เรื่อย
คือไม่หายจากวงวงการไปว่างั้นเถอะนะ เพลงคุณอาดังตลอดไปนะ